พาไปดูบรรยากาศโรงเรียนกันบ้างดีกว่า
ช่วงนี้หลายที่เปิดเทอมคึกคักกันมากเลย

อย่างผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เขาทำหน้าที่ดูแลลูกไปโรงเรียน
บรรยากาศจะอีรุงตุงนังขนาดไหน

เจาะแจ๊ริมจอ
เจาะแจ๊ริมจอ
พาไปส่องกิจกรรมแมนๆแบบผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
ทั้งรับหน้าที่ดูแลลูกน้อยนาริตะและโตเกียว
ว่างๆก็ลุกขึ้นมาแต่งหญิง

ที่สนับสนุนโดยคุณภรรยานั่นแหละค่ะ
ล่าสุดเป็นช่างทำผมให้คุณลูกไปโรงเรียน
ก่อนไปโรงเรียนก็เพิ่ม skill ว่าวอีสานบน
วนๆตามภาษาพ่อลูกด้วยจ้า
เช้านี้น้องนาริตะไปโรงเรียนนะคะ

สิเสาร์จังไดวันจันทร์วันจันทร์

เด้อ ตัวนรกร้องไห้ไงๆนะคะ

คะ

นี้คุณพ่อเขาทำผมให้ลูกสาว
วันนี้แค่มัดจุกผูกธรรมดา
คราวหน้าขอหางเปียยาวสักสามเมตรไปเลยนะ
นาริตาคนเก่งลากกระเป๋าเข้าโรงเรียนเองนักเลงพอ
อีกสองปีก็ขึ้นเวทีรำฟ้อนกับพ่อได้แล้วค่ะ